เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีพนักงานที่เขากำลังทำงานนำสายไฟลงดิน
ถูกรถพุ่งชนเสียชีวิตไปสามนะฮะ ค่ะ
สาหัสอีกหนึ่งแล้วรถคันนี้เนี่ยแหกด่านมาด้วยนะฮะ

นำสายไฟลงใต้ดินนะครับ
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่นะฮะ
เสียชีวิตไปสามนะครับสาหัสอีกหนึ่ง
ตรงนี้เป็นถนนปากทางเข้าสนามยิงปืนหนองกระจงนะครับ
ที่ตำบลสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
รถเบนส์สีบรอนนะฮะท่านผู้ชมครับมีอยู่คันหนึ่ง
พังยับเลยด้านหน้าเนี่ยอันนี้ด้านหลังด้านท้ายนะครับ
ข้างหน้านี่พังยับเลยคนขับ

เลย โอ้โหนี่ฮะ คือถ้าดูข้างหน้าไม่รู้ว่ารถอะไรอะ
ต้องดูข้างหลังว่าอ๋อรถเบนท์ โอ้โหดูไม่ออกเลยค่ะ
นี่ฮะ คนขับชื่อนายฤทธิรงค์มีโชคสมอายุสี่สิบเก้าปีก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
หีบมาตรวจสอบอะนะฮะนี่ฮะ โอ้โห คือสภ.สัตหีบบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับ
ฝ่าด่านตรวจมาก่อนนะฮะตั้งแต่ถนนสุขุมวิทย์แถวกมสอง
ลักษณะคือคนขับแบบเมามาเลย เหมือนกับเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์
เจ้าหน้าที่ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ด่านนะฮะเขาไม่ยอมครับเขาขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่นี่กระโดดหลบกันนะฮะ แล้วตอนที่ขับออกไปเนี่ยคนขับเนี่ย
ยกนิ้วกลางชูของลับให้เจ้าหน้าที่อีก ขับฝ่าด่านมา เรื่อยๆ เนี่ยนะเรื่องไหน ลูก
อย่างรวดเร็วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมาชนกลุ่มพนักงานที่เขาทำงานกันอยู่
เพื่อนำสายไฟลงใต้ดิน
เรียกให้ตรวจเรียกให้ที่ข้างซ้ายจะตรวจเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ยอมแล้วก็ขับรถพุ่งออกจากด่านจะชนตำรวจตำรวจก็กระโดดหลบ

นี่กล้องหน้ารถคันเกิดเหตุคันก่อเหตุเนี่ยฮะ

เขาให้สัญญาณผ่านไปก่อนเขาจะมีอีกด่านหนึ่ง
ใช่ไหมแล้วไปเร่งเครื่องจอดอยู่กลางถนน
ไม่รู้ว่าจอดกลางถนนแบบอะไรยังไง
ไม่พอใจเจ้าหน้าที่หรือยังไม่ ไม่กล้าผ่านอีกจุดหนึ่ง
หรืออะไรยังไงเอาเป็นว่าเขาไปยูเทิร์นกลับมา
แล้วมาเข้าจุดที่สอง นี่ คือยูเทิร์นกลับมาอีกนะ นี่นะฮะ
คือพอมารอบสองเนี่ย คือรอบแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาให้ผ่านนะ
รอบสองนี่ยูเทิร์นกลับมาแล้วมาเปิดกระจก
ถามเจ้าหน้าที่ว่ามีหมายค้นไหม
เจ้าหน้าที่ก็บอกอ่างั้นชิดซ้ายเลย
นะเพราะว่านี่เขาตั้งด่านเพื่อจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

กลับมารอบสองถามมีหมายค้นไหม

จังหวะหนึ่งเนี่ยเปิดกระจกชูนิ้วกลางให้ของลับเจ้าหน้าที่

แล้วไปนู่นพุ่งข้ามเลนไปชนคนงานที่เขากำลังทำงาน
เอาสายไฟลงดินนะฮะ โอ้โหอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะ

เห็นใจคนงานที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยอะ
ชนไปทิ้งแล้วนะชนใครก็ไม่รู้เนี่ย

อะไรของคุณนะคะงงมากเลย

แล้วก็ทำคนอื่นเขาบาดเจ็บเขาเสียชีวิตอะ
คือความจริงไอ้รอบแรกเนี่ยเหมือนกับเขาโบกให้ผ่านไป
เขาอาจจะดูว่าขับมาช้าไม่ได้ผิดสังเกตหรือยังไง

วนมาเพื่อจะถามว่ามีหมายค้นไหม

วนมารอบสองเนี่ยมาเปิดกระจกถามเจ้าหน้าที่ว่ามีหมายค้นไหม
เขาบอกเขาเลยโบกให้จอดชิดซ้าย
ก็เลยเนี่ย ขับให้นิ้วกลางชูของลับให้เจ้าหน้าที่
แล้วก็ขับหนีมาแล้วไปพุ่งชนเขาเนี่ยตายไปสาม
เจ็บอีกสาหัสอีกหนึ่งเนี่ยฮะ ตำรวจแจ้งข้อหาไว้ห้าข้อหานะครับทั้งเรื่อง
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานพยายามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานดูหมินเจ้าพนักงาน
เนี่ยขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
สาหัส เรื่องเมาแล้วขับนี่คงไม่ต้องสืบฮะ ค่ะโอ้โหแต่ดูสภาพรถแล้วน่าตกใจจริงๆนะคนขับเขาเขาแค่เจ็บนะ โอ้โห สามชีวิตนะ อีกคนนึงยังสาหัสเพราะคุณเมาแล้วขับนะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ